กรุงเทพมหานครครับมันมีเรื่องราวสยดสยองเลยครับ
คุณผู้ชมมีคนเนี่ยเขาไปเจอศพผู้ชายคนหนึ่งนอนคว่ำหน้าอยู่ในน้ำ
ใกล้ๆกันก็จะมีพวกกองขยะหรือว่าเศษสวะอะไรต่างๆเนี่ย
ช็อกกว่านั้นคือมันมีตัวเงินตัวทองอะฮะแทะซากศพเนี้ย
ในวงกลมสีแดงนั่นนะครับคือภาพที่ชาวบ้านเขาไปเจอเจอแล้วเขาช็อกเลยตกใจเลย

ใช่ครับและใกล้กับซากศพที่อยู่บนขอนไม้เมื่อกี้นี้
ตัวเงินตัวทอง มันแทะมันกัดซากศพนะครับ ค่ะ
นี่คือคลองบางประทุนครับอยู่ที่ซอยเอกชัยเก้า
ในพื้นที่ของบางขุนเทียนนะย่านนั้นนะครับ
ด้านหลังโรงเรียนวัดบางประทุนครับ
โอ้ชาวบ้านช็อกและตกใจกลัวมากเลย
ตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็รีบไปถึงจุดเกิดเหตุ
เพื่อตรวจสอบเอาเรือลงไปแล้วก็ไปนำศพเนี่ยขึ้นมา
ผู้ตายเนี่ยนะฮะสวมใส่เสื้อยืดสีดำ
แขนสั้นคอกลมกางเกงยีน

ร่องรอยคล้ายกับถูกทำร้ายร่างกาย
ในกระเป๋าสตางค์เนี่ยซึ่งพบว่าอยู่ในกระเป๋ากางเกงด้านหลัง
ไปเจอบัตรประชาชนครับ
บัตรประชาชนเนี่ยมีระบุชื่อนามสกุลของผู้ชาย
คนหนึ่งชื่อว่านายสายันโพทองอายุ สี่สิบเอ็ด ปี
เป็นคนวังทองพิศนุโลก นี่นะฮะ ค่ะ
พอได้ข้อมูลต่างๆเหล่านี้แล้วก็ต้องไปตรวจสอบต่อเนี่ยครับ
วันนี้ทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ไปคุยกับคนที่เขาเห็นศพ
แล้วก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ชื่อว่านายมงคล
อายุ ยี่สิบเอ็ด ปียังวัยรุ่นอยู่เลย
คุณผู้ชมครับ ขนาดผู้ชายอกสามศอกอายุ ยี่สิบ กว่า
เจอนี่ยังช็อกอึ้งทำอะไรไม่ถูกนะฮะ
เขาบอกว่าเจ็ดโมงออกมาตากผ้าหลังบ้าน
คนพายเรือในคลองตะโกนบอกน้องนั่นน่ะมันศพหรือเปล่านั่นน่ะ
เขาหันไปดูเฮ้ยใช่จริงด้วย
แล้วมันมีตัวเงินตัวทองกำลังกัดแทะซากศพอยู่ครับ
เลยรีบแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบครับ
โดยตอนนั้นเนี่ยเขาบอกว่าไอ้เจ้าตัวเงินตัวทองเนี่ย
มันยังไม่ไปไหนด้วยนะ ต้องช่วยกันไล่อะ
ชาวบ้านช่วยกันไล่ตีน้ำเคาะส่งเสียงดังมันถึงยอมไปครับ

แล้วตัวเงินตัวทองมันกี่ตัว ตัวเดียวที่มากิน ตัวเดียวครับ ครับ
เราทำยังไงต่อพยายามเขี่ยพยายามอะไรไหม ก็ไล่กันไปแค่
ไล่มันไป มันไปไหม ก็ไป ใช่ ก็ไป

หน้านะผมมองไม่เห็น ใช่ครับ ไม่เห็นเลย คนแถว
บ้านแถวนี้เขาคิดว่าเอ๊ะเป็นใครแถวนี้หรือเปล่ายังไงไหมฮะ ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะพี่แต่

ร่องรอยทำร้ายร่างกายมา ปกติหลังบ้านเรามันจะมีเหตุการณ์แบบนี้ ใช่ใช่
ขึ้นไหมมีศพมาทิ้งอะไรอย่างนี้ไหม ไม่

คุณมงคลบอกว่านี่คือครั้งแรก ที่เจอเหตุการณ์ แบบนี้แล้วช็อกมากนะครับ ก็ก็คืออย่างอื่นเลยเหรอครับ
ชาวบ้านแถวนั้นก็บอกเหมือนกันว่านี่คือครั้งแรกที่เจอศพลอยอยู่ในคลอง
แล้วมีข่าวว่าเหมือนมีร่องรอยถูกทำร้ายร่างกาย
กลัวว่าจะเป็นการฆ่าอำพรางหรือไม่อย่างไร
แล้วพอไปเจอตัวเงินตัวทองกัดแทะซากศพเนี่ย
โอ้โหหลายคนบอกว่าภาพติดตาเลยสยองเลย

อยากให้เร่งตามตัวว่าถ้าเขาถูกทำร้ายใครทำร้ายเขา
แล้วเขาตายเพราะอะไรตอนนี้ชาวบ้านเริ่มกลัวแล้วนะฮะ
ตอนนี้ครับสงสารด้วยกลัวด้วย
แล้วก็อยากให้ญาติเนี่ยเขารีบมารับร่างไปบำเพ็ญกุศล

จุดนี้คือทางรถไฟครับที่นักข่าวของเราเนี่ยเดินสำรวจตรวจสอบครับ
ชาวบ้านบอกว่าคือที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ
คือจะต้องมีการเปิดปิดไม้กั้นรถไฟตรงจุดนี้เพียงคนเดียว

มันเลยทำให้เขายิ่งกลัวไงอยู่คนเดียว
แล้วคอยเปิดคอยปิดให้สัญญาณรถไฟผ่านไปผ่านมา
ค่ำคืนตกดึกแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นอีกจากนี้ไป

ไม่เห็นไม่เห็นหรอกดูไม่ได้

มันกินจะหมดจะหมดหน้าอยู่แล้ว

มันแค่จนจนนั่นแล้วแล้วมันก็เปื่อยไง

ใครก็ไม่รู้ จำไม่ได้เลย ตัวของคนตายพี่เห็นไหม ไม่ได้เลย ไม่เคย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

ที่เขาเดินมานี่เนอะเขาบอกว่าสงสัยจะฆาตกรรมอะไรอย่างนี้แหละ
ดังนั้นในตอนนี้เนี่ยคงต้องรอผลการชนะสูตรอย่างละเอียดครับ

แล้วผู้ตายเนี่ยตรวจสอบเอกลักษณ์บุคคลแล้วยืนยันไหม
ตรงกันกับข้อมูลในบัตรประชาชนหรือเปล่า
ก่อนที่จะมีการประสานครอบครัวของนายสายันโพทอง
ข้อมูลที่พบในบัตรประชาชนเนี่ยลองตรวจสอบอีกทางหนึ่งด้วย

มันจะมากกว่าความสยดสยองที่ไปเจอศพแล้วถูกตัวเงินตัวทองแท้คือ
เขาตายได้ยังไงและ ใครทำร้ายเขาหรือเปล่าเนี่ยแหละฮะ อืม ค่ะ